ไล่กันมาตั้งแต่แฮสแท็กไม่ใช่ไอซ์แลนด์ทำแทนไม่ได้
รวมไปถึงปล่อยรูปคู่มารัวตลอดนะคะ
เหมือนกับว่าเวียสุกลวัฒน์นี่นะคะจะเข้าแก๊งกันไปแล้ว
สำหรับแก๊งเกียร์มัวกลัวเมีย
นี่แหละค่ะทั้งเวียแล้วก็เบลล่าหวานกันไม่พักเลย
อย่างที่บอกไปว่าเบลล่าเขาแซวเรื่องนาฬิการูที่พี่เวียใส่
เออบอกว่าไหนบอกว่ายืมเพื่อนมาไง
ประโยคนี้ ล่าสุดพี่เวียเขาก็ตอบแบบขำไปปาดเหงื่อไป
บอกว่าก็แค่แกล้งเท่านั้นนะถ้าจะควักเงินซื้อนาฬิการูเนี่ย
เอาจริงเบลล่าก็ไม่ได้เคยห้ามหรอก
แล้วก็ยอมรับด้วยว่าเรื่องของการใช้จ่ายเนี่ย
สองหัวดีกว่าหัวเดียวมีคนนึงเตือนกันไว้ก็ดีเหมือนกัน
แต่จะเข้าชมรมกลัวเมียกลัวแฟนจริงหรือเปล่า

ทำไมต้องทำให้ดูผมเป็นแบบแมวเหมียวไงไม่รู้อะ

ซื้อของเนี่ยคือมันแพงนะ

ก็ยืมเพื่อนมาใส่เล่นก่อนกวนไปฮะ
แต่เขาก็พอจะมีกลิ่นรู้แหละว่า

เขาสนับสนุนเพราะว่าเขาก็มีแอบมีกระเป๋าเหมือนกัน